คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เดี๋ยวให้ดูภาพเหตุการณ์อีกรอบหนึ่ง
เมื่อวานที่เราได้เล่าไปว่ามีคนร้ายสองคน
ก่อเหตุอุกอาจเลยนะคะกลางเมืองปัตตานี
ขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบยิงรองสารวัตร

จนเสียชีวิตแล้วก็ไปเอาปืนประจำกายของเขาไปด้วย
ล่าสุดตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยมาหนึ่งคน
เพื่อสอบปากคำแต่เดี๋ยวให้ไปดูภาพเหตุการณ์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
รองสารวัตรป้องกันปราบรามสพโคกโพจังหวัดปัตตานี
ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากร้านขายของชำเพื่อจะกลับบ้าน
จังหวะนั้นคนร้ายมากันสองคนนะคะ

พอได้ระยะคนซ้อนเนี่ยค่ะลุกขึ้นยืนแล้วเอาปืนยิงเลย
ร้อยตำรวจโทวิทยาศักดิ์ก็รถเสียหลักล้มไปเลย
คนร้ายจ่อยิงอีกหลายนัดเลยนะคะจนเสียชีวิต
แล้วก็เข้าไปขโมยปืนจุดสามห้าเจ็ดของผู้ตาย
แล้วก็หนีกันไปตามภาพเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนเมื่อวานนี้
ตรงข้ามโรงพยาบาลโคกโพที่ตำบลมะกรูดอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี
สำหรับสภาพศพของร้อยตำรวจโทวีรศักดิ์
และปืนขนาดเก้ามอมอด้วยนะคะ

ตามร่างกายเนี่ยเป็นร่องรอยของรูกระสุนที่เต็มตัวเลยค่ะ
มอีกสองปลอกตกอยู่ที่จุดเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานค่ะ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กระจายกำลังปิดล้อมนะคะรัศมีห้าร้อยเมตร
แจ้งจุดตรวจจุดสกัดตรวจรถเข้าออกทุกคัน

คาดว่าคนร้ายวางแผนมาเป็นอย่างดีแล้วชำนาญในพื้นที่ด้วย
เชื่อว่าเป็นฝีมือกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่นะคะ
เหมือนกับว่าพยายามตอบโต้สร้างสถานการณ์
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการจับผู้ต้องหาคดีความมั่นคง

คาดว่าน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้
ส่วนเช้าวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลโคกโพ
ญาติของผู้เสียชีวิตก็ไปทำความสะอาดคราบเลือดที่จุดเกิดเหตุนะคะ

ส่วนความคืบหน้าทางคดีพันธุ์ตำรวจเอกฉลองเล็กน้อย
ผู้กำกับการสพโคกโพบอกว่า
ตอนนี้ส่งปลอกกระสุนที่พบในที่เกิดเหตุไปตรวจพิสูจน์

ไปตรวจพิสูจน์ด้วยอุปกรณ์พิเศษ
เพื่อตรวจสอบว่าคนร้ายทั้งสองคนเป็นใคร
แล้วก็จะไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ทุกตัวเลยค่ะตามเส้นทางตรงนั้นนะคะจะดูอย่างละเอียดนะคะ
เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลกับเราแบบนี้นะคะว่าคนร้ายเนี่ย

ที่ผู้ตายจะขี่รถออกมาจากร้านขายของชำ
คนร้ายที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์

แต่คนซ้อนนะคะใส่ผ้าคลุมยาวสีดำ

โอ้โหผู้ตายเขารถเสียหลักล้ม
ยังไม่พอนะคนร้ายลงจากรถ

ยิงซ้ำอีกหลายนัดคือเหมือนกับเอาให้แน่ใจว่าเสียชีวิตแน่
แล้วขโมยปืนประจำกายของผู้ตายไปด้วย

หลังก่อเหตุเสร็จคนร้ายเนี่ย
หนีไปทางบ้านนาคอใต้

ในพื้นที่อำเภอสบาย้อยจังหวัดสงขลาค่ะ

จังหวัดปัตตานีและอำเภอสบาย้อย

ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยมาคนนึงค่ะคุณผู้ชม
ที่บ้านคลองช้างออกอำเภอโคกโพ

เกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่

หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบ

เบื้องต้นจากการซักถามผู้ต้องสงสัย

ว่าสนับสนุนกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ

ให้กับนายอริสมันรอเด็งและพวก

แต่เขาไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ ที่ไปยิงนี่ไม่ใช่

แต่เจ้าหน้าที่บอกว่ามันมีพิรุธค่ะ

คำให้การของผู้ต้องสงสัยรายนี้นะคะ ครับ

เรียกพยานซึ่งเป็นคนในครอบครัวของผู้ตาย

ว่าคนร้ายที่ขี่รถจักรยานยนต์

ก็เลยเชื่อว่าน่าจะจำหน้ากันได้บ้าง
สำหรับคนที่เห็นเหตุการณ์ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น

หลายคนให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ไปเรียบร้อยแล้ว

ผู้ก่อความไม่สงบมากกว่าเรื่องส่วนตัว

พอไปไล่ดูกล้องวงจรปิด

เพิ่งมีการจับผู้ต้องหาคดีความมั่นคงได้ไม่กี่วัน

เชื่อมถึงผู้ก่อเหตุได้แน่นอนค่ะ
ทางของคนร้ายจากกล้องวงจรปิด เราเชื่อว่าคนร้ายเป็นผคลกลุ่มเดียวกับ
สองวันที่เข้าไปในค่าย คือเข้าใจว่าเป็นกลุ่มเดียวกันเพราะว่าจากจากการไล่กล้องเนี่ย เส้นทางคนร้ายเข้าไปทางนั้น
น่าจะเป็นการโต้ตอบของกลุ่มกลุ่มเขา

ร้อยตำรวจโทวิรสักที่วัดสุนทรวารี

พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่

มอบเหรียญบางรจันทร์เพื่อประกาศเกียรติคุณ

ความมั่นคงบอกว่าก่อนเกิดเหตุสักสองสามวันนะคะได้ข้อมูลมาว่านายอับดุลรอแมดอเลาะ
และนายอริสมันรอเด็งทั้งสองคนนี้มีหมายจับคดีความมั่นคง
เคลื่อนไหวในพื้นที่เพื่อเตรียมก่อเหตุนะคะ ก็เลยเชื่อว่าผู้ตายน่าจะตกเป็นเป้าหมายของคนร้าย ครับ
ซึ่งได้แจ้งเตือนผู้ตายให้ระวังตัวในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
ก่อนที่จะมีการออกหมายจับคนร้ายค่ะ ก็ผู้ต้องสงสัยที่คุมตัวได้บอกว่า
เขาเป็นคนส่งเสบียงให้กับนายอลิสมัน ท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ